ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับรถรถรถรถคันหนึ่ง

ถ้าถามคุณผู้ชมไปอาจจะนึกไม่ออกก็ได้

เอองงกันดิรถอะไรสีดำ รถสีดำ

ถ้ารถสีดำต้องรสช็อกโกแลต

แต่นี่ที่เห็นอยู่มันคือรถแทรม

แต่มันก็คือรถรางไฟฟ้านั่นแหละ

และที่เห็นอยู่นี่มันลักษณะมีภาษาแปลก
แปลก อ่ามันนำเข้ามา นั่นน่ะสิ ญี่ปุ่นหรือเปล่า

จอดอยู่ตรงนี้นี่คือจอดอยู่ที่ประเทศไทย

คุณผู้ชมครับจอดอยู่ที่ขอนแก่นแขนก่อน

ไปขอนแก่นได้เจอรถแทรม จ้า

เป็นรถไฟราง
ก็คือรถรางไฟฟ้านั่นแหละคุณผู้ชมครับ

และสามารถรองรับผู้โดยสารในจำนวนแปดสิบคน

ได้เดินทางไปรับมอบรถไฟคันนี้
กับนายกเทศมนตรีเมือง

แล้วก็เปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนชาวขอนแก่น

แล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน

ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น

เพื่อเตรียมออกแบบเป็นรถราง
และดำเนินการสร้างรางแทนเกาะกลางถนน
มิตรภาพสายสำราญท่าพระในอนาคต

ก็เลยได้รถคันนี้มาจากประเทศญี่ปุ่น

ใช่แล้วล่ะครับต่อไปนะขอนแก่นเขาจะมีรถแทรมกันแล้วนะ

แล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กับรถไฟที่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่น

แต่เอาจริงนะเรื่องของรถรางไฟฟ้าลักษณะแบบนี้

ตั้งแต่รัชกาลที่ห้านู้นเลย
ใช่ครับมีมานานแล้วตั้งแต่ช่วงปี๒๕๖
คือเราเนี่ยไทยเราเนี่ยจริงเป็นประเทศที่ชั้นนำนะในยุคก่อน
สมัยนั้นเรามีรถรางไฟฟ้าเป็นแห่งแรกในเอเชีย
โอ้โหน่าภูมิใจมาก
ใช่ แล้วก็นี่แหละครับ ประเทศอื่นเลยมีตาม
แต่เราก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยเรื่องของรถรากลายมาเป็นรถฟงรถไฟ
เรื่องของการคมนาคมก็มีการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเรื่อย
ส่วนนี้เรามีให้ได้ดูกันเพราะว่าเป็นรถรางที่เราเหมือนเชื่อมสัมพันธ์ที่ดีกับทางประเทศญี่ปุ่นเขา
ใช่แล้วแล้วต่อไปขอนแก่นก็จะมีรถรางการคมนาคมก็จะสะดวก
เป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองการเป็นเมืองเศรษฐกิจที่ดีมากต่อไปด้วยนะคะ
แต่ช่วงนี้ก็ไปดูกันได้นะเขาเปิดให้เข้าชมกันได้นะคะถึงช่วงสิ้นเดือนเนาะ
ใครมีโอกาสได้ไปที่จังหวัดขอนแก่นก็ไปดูกันหน่อยว่ารถแทรมในสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างจะได้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วย